ถูกขึงพืชแล้วก็เหมือนเป็นการประจานนะเป็นการไปขโมยเงินสองร้อยบาทแล้ว
ใช้หางกระเบนตีเข้าไปชาวบ้านก็บอกว่ายังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่
นี้อีกครับ บรรยากาศที่วัดทุ่งเหียงตำบลหมอนนาง
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับวันนี้ไม่ได้มีชาวบ้านไปรวมตัวกันที่วัดเหมือนเมื่อวาน
หลังจากที่เมื่อวานก็รวมตัวกันเกือบร้อยคนทีเดียวไม่พอใจคนที่ไปลงโทษเด็กเกินกว่าเหตุ
รวมตัวกันเมื่อวานนะมีการชูป้ายขับไล่นางรัชนีแล้วก็นายประยงนะครับ
เป็นสองตายายที่ไปทำโทษเด็กด้วยการจับมัดกับต้นไม้แล้วก็ใช้เรื่องของหางกระเบนฟาด
เนื่องจากว่าเด็กขโมยเงินสองร้อยบาทนะฮะแล้วก็กดดันบอกว่าอยากให้สองคนนี้ออกจากวัดไป
พบว่าก็ยังคงมีชาวบ้านจับกลุ่มพูดคุยกันกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมแสดงความรู้สึกความคิดเห็นบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็มองว่าผู้ที่ลงโทษเด็กทำเกินไป
ทำเกินกว่าเหตุนะฮะพร้อมกับหวั่นด้วยว่า
ผู้ที่กระทำกับเด็กนั้นจะกลับมาที่วัดอีก
หลังจากชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่แล้วก็ออกจากวัดไปเมื่อวาน
พร้อมยืนยันได้ว่าผู้ที่ลงโทษเด็กนั้น
มักมีพฤติกรรมด่าทอเด็กที่วัดเป็นประจำ
แล้วก็เคยตีเด็กถ้วยหางปลากระเบนแบบนี้ด้วยนะฮะ

การกรณีที่ทำทำร้ายทำตีเด็กอย่างนี้คือไม่มีใครชอบเลยสักคนหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำไปคือไม่ใช่ลูกหลาน
เขาในกรณีที่ทำโทษทำโทษได้อยู่แต่ว่าไม่สมควรที่จะทำแบบทำแบบนี้
คือในความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้
ไม่พอใจอยู่แล้วคือเด็กคนนี้เขาก็มาซื้อของกับพี่เออเอาไป

พักเข้าไปเขาก็ไปโดนทำโทษ ก็โดน โดนหางกระเบนตี

ประยงเป็นคนที่ตีเด็กลงโทษเด็กนี่แหละ
โดยเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีตำรวจติดต่อไป
จึงยังไม่ได้ไปพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็จะยังไม่กลับไปที่วัดทุ่งเหี่ยงด้วยนะครับ
ซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงแล้วเนี่ย

เหมือนกับว่าเขาเคยออกเงินให้กับเจ้าอาวาสก่อน

แล้วก็ไปโฆษณาโฆษณาให้กับชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ไปซื้อแล้วก็หาเงินเข้าวัดไป
ทำให้เจ้าวาดก็ค่อนข้างจะเกรงใจกับประเด็นนี้นะฮะ

คือเด็กแปดขวบกับสิบเอ็ดขวบนะฮะ

ที่ถูกทำโทษทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
ก็นำเด็กไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคมเมื่อวาน
เพื่อเป็นการดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทารุณกรรมเด็กกักขังนวงเหนียว
โดยจะเรียกผู้ก่อเหตุทั้งสองคนไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ถ้าเกิดไม่มาก็จะมีการติดตามจับกลุ่ม
ขณะที่เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กชาย
บ้านพักเด็กชายบ้านบางละมุงก็รับตัวเด็กสองคนนี้ไปดูแลฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วนะครับ